คือนี่ไงกะแล้ว
แต่แล้วว่าเดี๋ยวถ้ามุมตรงนะมันต้องงับหัวพี่แน่นอน
มาจากมุมเครนนี่กะแล้ว

อ้าปากมาเลยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าตุ๊กแกมันมีความอาฆาตอยู่
เพราะว่าสาวคนนี้เธอเชื่อนะ
เคยเรียกให้คนมาจับตุ๊กแก่ไป

เฮ้ย จับตายเหรอ จับตายทุบหัวตายซะ
เอาก็จบอะดิ ไม่จบอะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

เธอนอนนะเธอนอนไปได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องทั้งคืนเลย
ตัวอื่นหรือเปล่าดอมคือจับฆ่าตัวหนึ่งไปแล้ว
แล้วก็ดูข่าวเออ ก็ไม่แน่ใจว่าตัวอื่นหรือเปล่า

เออนี่แหละที่เธอสงสัยไง

แล้วคุณหนุ่งหนิงอายุสามสิบสองปี
กรีดร้องเลยตอนที่ให้คนมาช่วยจับรับจ้างมา
จ้างมาจับตุ๊กแกหน่อย

จากเหตุการณ์ในนี้ในคลิปนี้นะ
คุณหนุ่งหนิงเนี่ยหวาดภาวะนอนไม่ได้
ส่งเรื่องมาให้นักข่าวเลยขอความช่วยเหลือหน่อย
พอนักข่าวได้รับเรื่องมาก็ไปที่บ้านของคุณหนุ่งหนิง
พื้นที่อำเภอเมืองสุรินเป็นบ้านปูนสองชั้น
เข้าไปในบ้านปุ๊บก็เจอตุ๊กแก่ตัวใหญ่หนึ่งตัวที่ฝาบ้าน
เพิ่งจะเข้ามาหลังจากตัวเก่ามาโดนฆ่าตายไปฮะ
คุณหนุ่งหนิงเล่าให้ฟังเธอกลัวตุ๊กแกอยู่แล้ว
นี่ตัวใหม่ที่ตอนนักข่าวไปแล้วไปเจอ
ตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้คุณหนุ่งหนิงเจอตุ๊กแกตลอดเลย
เคยเจอใหญ่สุดโอ้โหคุณผู้ชมเคยเจอตัวขนาดไหนกันมาบอกกันหน่อย
คุณหนุ่งหนิงเจอเท่าแขนผู้ใหญ่นะ
แล้วก็หายไปสักพักทุกครั้งที่เจอคุณหนุ่งหนิงก็จะจ้างให้คนมาจับ
รอบนี้ตุ๊กแก่ตัวนั้นเนี่ยมันต่างจากตัวอื่นมันสู้มันไม่กลัวไม่กลัวคน
โอ้โหดู ตัวเบลเลอร์เลยฮะ มันวิ่งใส่ด้วยนะเหมือนจะกัดอะ
พอจับเป็นไม่ได้ก็เลยทุบหัวซะเลยครับทุบหัวปุ๊บมันตาย
แล้วก็เอาซากตุ๊กแกไปทิ้งนอกบ้าน
พอตกดึกตอนที่คุณหนุ่งหนิงอื้อหือ
พอคุณหนุ่งหนิงเนี่ยจะล้มตัวลงนอนได้ยินเสียงงับแอ งับแอ
ร้องระงมทั้งคืนแบบนี้ก็คิดว่าอาจจะมีอีกตัวมาในบ้านแน่เลยครับ
ก็เลยเดินตามอยู่ไหนว่าที่มาของเสียงอยู่ไหน
แต่ก็ ไม่เจอสักตัวนะ ก็ได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องทั้งคืนอีก เจอไหม อ่า
พอมาคืนที่สอง ก็ไม่ได้ยินอีกเลยนะ
พอไม่ได้ยินแต่ก็ภาวะไงไม่เห็นตัวไม่รู้อยู่ไหน
หนีเลยหนีไปนอนที่อื่นเหตุการณ์นี้ทำให้เธอเชื่อสนิทใจว่า
มันเป็นเสียงของวิญญาณตุ๊กแกที่ตายไปแล้ว
หลังจากนี้ครับเดี๋ยวจะหาเวลาไปทำบุญให้กับตุ๊กแก่ที่ตายไป
จะได้ไม่มาอาฆาตเธอไม่มาส่งเสียงร้องให้เธอกลัวอีกครับ ถ้า
ถ้าสบายใจเนาะก็เอาไปทำบุญนั่นแหละ
แต่เอาจริงคือไม่ได้ไม่ใช่ว่าจะได้ยินเสียงตุ๊กแก

เพราะบางทีมันจะซ่อนอยู่แอบอยู่อะ
น่ากลัว แต่ทุบหัวมันตายเลยนะ ค่ะ